เริ่มต้นเดือนใหม่แบบนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะคะ
โดยจะพบฝนตกโปรยปลายได้ในหลายพื้นที่ของประเทศ
เนื่องจากว่ามีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
ซึ่งจะทำให้ภาคอีสานนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้
มีฝนตกโปรยค่ะในขณะที่ภาคเหนือตอนล่าง
และภาคกลางจะมีฝนตกตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึงวันที่ ห้า มีนาคมค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้ง
การอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะคะ
และอย่าลืมพกร่มกันด้วยค่ะในขณะที่ประเทศไทยฝนตกนะคะ
อีกซีกโลกหนึ่งก็ฝนตกเช่นกัน เราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ที่ในขณะนี้ต้องเผชิญกับพายุและมีฝนตกหนักนะคะ
มีน้ำท่วมสูงแบบนี้เลยน้ำเนี่ยแทบจะท่วมสูงไปถึงหลังคาบ้านเลยทีเดียวนะคะ
พายุลูกนี้ที่พัดเข้าถล่มประเทศอังกฤษมีชื่อว่าพายุฮอเฮค่ะ
โดยได้รับการตั้งชื่อจากกรมอุตุนิยมวิทยาประเทศสเปน
เนื่องจากหลังจากนี้พายุลูกนี้คาดว่าจะพัดถล่มประเทศสเปนเช่นเดียวกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ